โอ้โหดีนะได้ยินเสียงแต่ไกลคุณผู้ชมครับเห็นไหมนั่ง เล่นมือถือกำลังเพ ลินเลยเพลินเลยได้ยินเสียง อะไรนะ ค่ะ โอ้โ ฮ
เขาผิดสังเกตตั้งแต่แรกหนีทันเนาะ เงยหน้าขึ้นไปอีกทีพลิกตลบมาพลิกตลบมาครับคุณผู้ชมฮะ นะครับ
เหตุเกิด สิบโมงเช้าริมถนนสาย สามศูนย์หนึ่งสาม ใกล้กับวัดมาบเตยอำเภอปลวกแดงที่เกิดเหตุพบรถกระบะพังยับทั้งคันไม่ยับได้ยังไงพลิกมาขนาดนี้ หวุดหวิดจริงๆ
ล้อขวาเนี่ยหลุดล้อซ้ายเนี่ยหักเกือบหลุดคุณผู้ชมนะครับส่วนคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บนะครับแต่ว่าอาการไม่หนักมากโอ้โห นะฮะเคราะห์ดีจริงๆคนขับรถกระบะบอกว่าไม่ขอรับการรักษาอะไรนะไม่ต้อง
ช่วยผมแล้วก็ให้เพื่อนมารับกลับไปนะครับผู้สื่อข่าวนะครับเดินสำรวจจุดเกิดเหตุพบว่าจุดที่รถพลิกคว่ำเนี่ยนะครับมีรอยรถเสียหลักชัดเจนเลยแต่ตัวรถถลายมาถึงต้นมะละกอเนี่ยมาชนต้นมะละกอเห็นไหมต้น มะละกอ นะครับแนวนั้นน่ะ แล้วก็ต้นไม้ริมทางรวมถึงป้าค่ะ อา ยของร้านค้านะครับพังราบเป็นหน้ากลอง
คุณสุเทพคนเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเห็นสาวโรงงานคนนึงนะนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ริมถนนรอรถมารับไปทำงานสักพักเสียงเอี๊ยดนะครับตามสูตรเลยเอี๊ดแล้วโครมรถกระบะพลิกมาพลิกมาตกลงคูข้างทางตีรังกาหลายตลบเลยแหละนะฮะตีรังกาหลายตลบนะครับดีได้ยินเสียงก่อนก็เลยเห็น

นะครับสภ.ปลวกแดงนะครับนะฮะก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บรถไว้ก่อนเก็บรถไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะหาเจ้าของรถแล้วมาถามซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณจะเอายังไงกับความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ